สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาแปดนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านในเช้าวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
ยังคงจับตาอย่างต่อเนื่องเรื่องของอุณหภูมิความร้อน
เพราะว่าคาดการณ์ว่าตลอดสัปดาห์นี้
หลายจุดหลายพื้นที่ยังคงต้องเตรียมพร้อมรับมือกับอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด
เพราะว่าจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
เพราะว่าปัจจัยตอนนี้ที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในเมืองของเรายังเป็นตัวเดิม
นั่นก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
เนื่องมาจากความร้อนตัวแอลสีแดงที่เห็นอยู่ในขณะนี้
จะสังเกตว่าปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็ขยายเป็นวงกว้างเลยทีเดียว
จึงทำให้ภาพรวมทั่วไทยมีอากาศร้อนนะครับอุณหภูมิในช่วงบ่ายจะสูงกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียส
และบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคอีสานรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั้น
พื้นที่อากาศร้อนจัดก็คืออุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมนะครับสิ่งที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา
ทีนี้กราฟิกต่อไปที่เราจะมาชมกันนะครับเป็นกราฟิกคำนวณทิศทางลม
รวมไปถึงความเร็วของกระแสลมนะครับอยากให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
บริเวณพื้นที่ภาคกลางดีนะครับคำนวณต่อไปช่วงสายวันนี้
พบว่าบริเวณดังกล่าวนั้น ค่อนข้างที่จะโล่งเลยทีเดียวนะครับ
จากปัจจัยเหล่านี้เองจึงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีความร้อนสะสมอยู่เป็นระยะเวลานาน
จึงถือว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นอากาศอาจจะร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษครับ
ไปดูต่อไปนะครับภาพถ่ายดาวเทียมครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรา
ณขณะนี้ถ้าหากเราตรวจสอบดูพบว่ากลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมเมืองไทยของเราค่อนข้างบางตานะครับจะมีอยู่บ้างบางส่วนเท่านั้น
ส่วนใหญ่จะเป็นเมฆชั้นต่ำแล้วก็เมฆชั้นกลาง
ปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลนี่เองครับจึงทำให้ในช่วงบ่ายแดดอาจจะแรงเป็นพิเศษโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
โดยจากการคำนวณช่วงเช้าที่ผ่านมาหกโมงเช้า สูงสุดอยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นๆสบายๆในช่วงเช้า
อุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียสในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน
คำนวณต่อไปช่วงบ่ายวันนี้ครับอุณหภูมิคาดการณ์ว่าอาจจะไต่ไปแตะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางอย่างที่บอกไปนะครับกระแสลมบริเวณดังกล่าวค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียว
จึงทำให้ร้อนนานกว่าพื้นที่อื่นนะครับ
แล้วก็คำนวณต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้ก็พบว่า

ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนบ้านเรากันบ้างนะครับ

อุณหภูมิในช่วงบ่ายยังคงสูงที่สุด
แถบพื้นบ้านเรานะครับช่วงบ่าย

เดี๋ยวไปดูนะครับแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้าง
ที่เมียนมานะครับสามสิบเก้าองศาเซลเซียต
กัมพูชา สามสิบแปด องศาเซลเซียสถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ
มาเลเซีย สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับใครจะไประวังหน่อยเพราะว่ามีฝนตกในฝั่งตะวันออกของมาเลเซียนะครับ
ในขณะที่อินโดนีเซียตามแนวแถบด้านล่างมีฝนตกเช่นเดียวกันนะครับ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียต
จีนตอนล่างฮ่องกงนะครับมีโอกาสเจอฝนด้วยเช่นเดียวกัน
อุณหภูมิบริเวณดังกล่าวอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับ
ในขณะที่ตอนนี้เนี่ยนะครับหนึ่งเรื่องที่ยังคงต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือ
เรื่องของสถานการณ์หมอกควันไฟป่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับก่อนหน้านี้
มีจุดต่างๆนะครับที่ประกาศเตือนเรื่องของอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากสถานการณ์หมอกควันไฟป่าโดยเฉพาะฝุ่นละออง
วันนี้เนี่ยนะครับพบว่าเพิ่มเป็น แปด จังหวัดแล้วนะครับ แปด จังหวัดที่ว่านี้ประกอบไปด้วย
จังหวัดแม่ห้องศรเชียงรายเชียงใหม่ลำปางแพร่น่านพะเยาและจังหวัดตากนะครับ
โดยมี ห้า พื้นที่ที่มีค่าฝุ่นละอองสูงสุดดังนี้นะครับ จุดแรกก็คืออำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน
มีค่าฝุ่นละอองอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จุดที่ สอง ก็คือบริเวณอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
อยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จุดที่ สาม อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
จุดที่ สี่ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาอยู่ที่ สองร้อยสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
จุดสุดท้ายก็คือบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ดังกล่าวคงต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับขณะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
โดยเฉพาะเด็กคนชะลารวมไปถึงผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจ
ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั่วไทย
รวมไปถึงภัยต่างที่เรานำมาย้ำเตือนกันในเช้าวันนี้
ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียวดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐ
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ